เรื่องของแท็กซี่คันหนึ่งที่มีผู้เสียหายเขาขึ้นไป
แล้วปรากฏว่าโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ย
ไปสำเร็จความไคร้อยู่บนรถนั่นแหละ
ขณะที่ตัวเองขับรถแท็กซี่แล้วกลางวันแสกนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เสนอพฤติกรรมไปแล้วนะครับ
แท็กซี่สีเขียวเหลืองกระทำอนาจารย์สำเร็จความไคร้
ขณะขับรถต่อหน้าผู้โดยสารสาวที่นั่งอยู่นะครับ
แล้วภาพนี้เนี่ยผู้โดยสารสาวเขาก็
เอาไปโพสต์ด้วยนะครับโดยผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งนะครับ
วันนี้มีความคืบหน้าเพราะว่าได้ไปแจ้งความกันไว้แล้วนะครับ
ผู้ที่โพสต์เป็นผู้ใช้เฟซบุ๊กบอกว่าแท็กซี่ดีก็มีเยอะ
แต่พี่แท็กซี่คันนี้เนี่ยหื่นกามโรคจิต
ช่วยตัวเองขณะขับรถรับส่งผู้โดยสาร
น้องสาวของคนโพสต์ที่ประสบเหตุก็เลยตั้งสติ
แล้วก็แอบถ่ายมาได้แล้วหนีลงจากรถ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสองสามวันก่อน

ทำแบบนี้ทำให้คนขับแท็กซี่ดีเสียหายไปหมด
นี่เป็นภัยสังคมกลางวันแสกยังกล้าทำ
ถ้ากลางคืนจะน่ากลัวขนาดไหนนี่ฮะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมากรมการขนส่งทางบก

พบว่าคนขับแท็กซี่ที่ก่อเหตุ
เป็นแท็กซี่หมายเลขทะเบียนหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งกรุงเทพมหานคร
คนขับชื่อว่านายสมคิตกุลนาคนะฮะ
พบว่าใบอนุญาตขับขี่นี่หมดอายุด้วย

ก็เรียกตัวผู้ประกอบการรถแท็กซี่เนี่ย
มาลงโทษแล้วในข้อหา

แล้วก็ข้อหายินยอมให้ผู้ที่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่

แล้วก็จะพิจารณาเพิกถอนทะเบียนรถยนต์
หรือว่าระงับการดำเนินการใดเกี่ยวกับการจดทะเบียนรถยนต์รับจ้างด้วยนะครับ
ส่วนตัวนายสมคิดคนที่ทำผิด
ก็ผิดฐานกระทำลามกอนาจารย์
ต้องปรับเงิน ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ข้อหาขับรถ
โดยใบอนุญาตขับรถสิ้นอายุปรับอีก สองพัน บาท
แต่ว่านายสมคิตหลบหนีไปแล้วนะครับ
อ่าไม่ยอมมาพบนะครับทางกองตรวจการขนส่งทางบก
ก็จะประสานตำรวจแล้วก็เร่งตามตัวมา ส่วนผู้เสียหายตอนนี้
กำลังตรวจสอบอยู่ว่าพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยตกลงอยู่ในพื้นที่
สพบังพลีหรือว่าสพสำรงเหนือนะฮะเพราะว่ามันคาบเกี่ยวกัน
คุณเขียนมาสอนอยู่แถวปากน้ำแล้วรถกำลังวิ่งนะครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายสมคิตเพิ่มเติม
ข้อหากระทำอนาจารย์อะไรพวกนี้นะฮะ
หลังจากที่ แจ้งข้อหาแล้วก็ทางกรมการขนส่งทางบกเขาปรับ
ในส่วนที่เขารับผิดชอบดูแลไปแล้วนะครับ